ส่วนเรื่องนี้ค่ะบนท้องถนนเนี่ยมีคนขี่มอเตอร์ไซค์มีคนขับรถไปเฉียวมอเตอร์ไซค์ล้ม
แล้วคนขับก็ยังไม่รู้ตัวนะคะขับไปเรื่อยเลยค่ะ
มีรถอีกคันนึงเขาตามไปบอกเนี่ยเฉียวคนกลับมารับผิดชอบด้วย
เราเห็นกล้องหน้ารถตั้งแต่ยังไม่เกิดเหตุการณ์นะ
เขาขับมาบนท้องถนนแล้วก็เห็นรถคันก่อเหตุเนี่ย
เฉียวมอเตอร์ไซค์ล้มอย่างนี้ค่ะ
ไปต่อเลยค่ะคนก็ล้มอยู่บนถนนแบบนี้
รถคันนี้ซึ่งเป็นเจ้าของคลิปเนี่ยเขาขับตามไปนะคะ
ขับตามไปนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อตอนหัวค่ำของเมื่อวานนี้นะเมื่อ
เมื่อตอนหัวค่ำเมื่อที่ผ่านมานะคะแล้วก็เจออุบัติเหตุตรงเนี้ย
ไม่ยอมหยุดลงมาดูเขาเลยขับตามไปอย่างที่เราเห็นสิบสามกิโลนะคะ
ตามไปทันถึงได้เห็นได้ชัดว่าคนที่ขับรถคันนี้เนี่ยเป็นนุ่มใหญ่
แล้วมีอาการเมาด้วยคุณผู้ชมแล้วยิ่งกว่านั้นนะ
แขนซ้ายพิการขับรถด้วยแขนข้างเดียวมีอาการเมา
แล้วทำไมถึงยังขับรถได้เขาก็ตั้งข้อสงสัยแบบนี้ ครับ
ปรากฏว่าคุยไปคุยมาเนี่ยคนขับบอกรู้สึกเหมือนรถโดน
เบียดโดนอะไรเหมือนกันแต่ไม่รู้ว่ามันคือมอเตอร์ไซค์
เขาก็บอกใช่คุณชนมอเตอร์ไซค์คนล้มระเนละนาดอยู่บนถนนสองคน
เพราะฉะนั้นก็เขาก็ยอมตามกลับไปตรงที่เกิดเหตุนะคะ
แล้วก็ไปพบกับตำรวจนำคนเจ็บทั้งสองคน
ไปเคลียร์ตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปค่ะ